เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะก่อเหตุเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าด้วยนะครับ
พลตำรวจตรีรณสินผู้สาระรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ประชุมร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนเพื่อติดตามความคืบหน้า
บริเวณหน้าสำนักงานศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ
สาขาถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลี
เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจตรีรณสินนั้นเปิดเผยภายหลังการประชุม

แม้การเก็บหลักฐานจะยังไม่แล้วเสร็จ
และยังไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้อย่างชัดเจน
แต่ว่าจากข้อมูลกล้องวงจรปิดที่มีนั้นก็ระบุได้ว่า
คนร้ายน่าจะก่อเหตุเพียงคนเดียว

ตอนนี้ก็แบ่งงานเพื่อเร่งเก็บหลักฐานให้แล้วเสร็จ
และระดมฝ่ายสืบสวนทั้งของโรงพักจังหวัดและของภาคหนึ่ง

หากพี่น้องประชาชนพบเห็นรถต้องสงสัยที่ใช้ก่อเหตุ
ถ้าหากว่าคิดว่ามีลักษณะคล้ายคลึงกับที่เห็นในภาพ
แจ้งเบาะแสได้ที่ตำรวจภูทรบางแก้วหรือหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้า
ด้านพลตำรวจตรีธรรมนูลก็พูดถึงมาตรการในการป้องกันการก่อเหตุประทุษกรรม
ตอนนี้เองตำรวจก็เพิ่มความเข้มงวดในการออกตรวจของสายตรวจทุกโรงพัก
ให้เพิ่มกล้องวงจรปิดและไฟส่องสว่างให้มากขึ้น
หากเป็นจุดอับหรือไม่ปลอดภัยก็ควรจะย้ายจุดให้บริการเพื่อความปลอดภัยนะครับ